กันหน่อยค่ะ ต้องเช็คก่อนแชร์จริงๆสำหรับที่มีการไปแชร์กันนะคะว่ามีภาพของทหารขึ้นไปนั่งบนอาสนะของ สงฆ์ว่าเหมาะสมหรือไม่อืม
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้มั่วค่ะ ต้องเช็คก่อนจริงๆนะคะ มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลค่ะ
คุณอรัชพรเห็นแล้วใช่ไหม เห็นแล้วเขาคือมันเป็นมันเป็นประเด็นต่อเนื่องจากกรณีที่พระสงฆ์ไปชุมนุมกันที่พุทธมณฑล
ค่ะแล้วก็บอกว่าท่าทางเนี่ยทำท่าคล้ายพระสงฆ์ด้วย
เหมือนกำลังจะประกอบพิธีกรรมด้วย
ชาวเน็ตก็เลยวิจารณ์เลยบอกว่าทหาร
อยู่ในเครื่องแบบด้วยนะแสดงพฤติกรรมแบบนี้ไม่เหมาะสมนะ
บางส่วนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าภาพจริงเหรอ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไปตรวจสอบที่มาของภาพเลยค่ะ
ภาพนี้เป็นภาพเก่า เผยแพร่ไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
โดยได้โพสต์ข้อชี้แจงจากพันตรีสุธีสุขสากลอนุศาสนาจารย์
กรมการทหารสื่อสาร บอกว่าภาพที่เห็นอยู่
เป็นภาพของคณะอนุศาสนาจารย์ทหารบก
ฝึกอบรมศาสนพิธีการ ณ ห้องประชุมพระพุทธสิงห์ชัยมงคล
กองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบก
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลงานด้านการพัฒนาจิตใจกำลังพล
ผ่านการอบรมการสอนศิลธรรมวัฒนธรรมทหาร
ตลอดจนอำนวยการดำเนินการด้านศาสนพิธี

ซึ่งการฝึกฝนของเจ้าหน้าที่ทหารนี้นะคะ
ได้มีการสมมุติบทบาทค่ะ

ผู้ฝึกให้เป็นผู้ฝึกในลักษณะไหนบ้าง
เป็นพิธีกรบ้างเป็นเจ้าหน้าที่บ้าง
เป็นประธานบ้างเป็นผู้ร่วมพิธีบ้าง
รวมถึงฝึกการเป็นพระสงฆ์บ้าง
คือฝึกในหลายบทบาท
แต่อยู่บนพื้นฐานของคารวธรรม
ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ดูหมินแม้แต่น้อย
เป็นการฝึกอบรมศาสนพิธีการ
ซึ่งในพิธีการของสงฆ์มีหน้าที่อะไรบ้างล่ะ
มีพิธีกรมีเจ้าหน้าที่มีประธานมีพระสงฆ์
เขาก็จะแบ่งกันไปฝึกตามบทบาทต่างแตกต่างกันไป
ดังนั้นไม่ใช่เรื่องที่ไปเกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมของกลุ่มคณะสงฆ์ที่พุทธมณฑลนะคะ ไม่เกี่ยวข